มีความรู้แต่ว่ามีคู่หรือยังก็ไม่รู้ต้องถามเธอดูค่ะคุณเบลล่า
สวัสดีค่ะ

สวยมีความรู้ทำงานอะไร
ตอนนี้ทำหน้าที่เป็นพิธีกรสองภาษาตามงานอีเวนต์ต่างๆค่ะ
เลิศจังเลย เลิกเป็นแอร์แล้ว ทำไมอะคะ? ค่ะ
ตามหาเจ้าชายในฝันอยู่
ไม่รู้ว่าจะได้เจอที่นี่หรือเปล่าคุณ
เพียบพร้อมขนาดนี้ความรู้ก็มีงานก็ทำเลิศ
คุณคะแล้วเรื่องราคาในการช้อปปิ้งล่ะคะ
โอ้โหเป็นคนที่มีความสามารถด้านนี้ น้อยมาก
ส่วนใหญ่ก็จะออนไลน์แล้วก็ดูอะไรที่คนอื่นเขาชอบกัน
ตามๆกันไปผู้หญิงอยู่บ้านก็ช็อปได้ใช่ไหมคะ?

แต่ที่รู้ถ้าตอบได้ติดกันครบแปดข้อได้เงินไปช้อปปิ้งแน่ค่ะ

คุณเบลล่าไม่ต้องห่วงนะคะว่าเอ๊ะตายแล้ว
จะมีใครมาคอยช่วยผู้หญิงตัวเล็กแบบนี้หรือเปล่า
วันนี้เดี๋ยวเป๊กจะเสกเจ้าชายมาให้ค่ะ

พี่นุ้ยเชิญยิ้ม
พี่ตาสว่างเลย ทำไมอะ

ก็ขาวเป๊กก็ขาวเนี่ยเขาผิวขาวอันนี้หัวขาว

เอาล่ะคุณเบลล่าที่รักเราเข้าสู่กระบวนการการช้อปปิ้งกันดีกว่าค่ะ
คำถามข้อแรกมาเลยค่ะถามว่าของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกมาค่ะ

อยากเจ็บตัวเหรอ
พี่เบิร์ดมีเรื่องแล้ว อุ้ย
ขอโทษครับหลวงพ่อ อ้าว โธ่ หลวงพ่อ

ก็จะโทรตามเห็นไม่มีใครอยู่
เฮ้ยเออ ใครมา

เป็นอะไรทำไมหน้าดูหน้าตาเศร้าหมอง

อยากเป็นดารา อยากเป็นดารา

แล้วหนูก็ไปเดินสยามทุกวันเลยอะ

ยังไม่เห็นมีแมวมองมามองเลยเนี่ย ใช่ เดินจะน่องปูด เราไปเดินได้เผื่อ
ตรงอื่นอาจจะปูดมากกว่าน่อง ตรงอื่นมันคงไม่ปูดแล้วแหละหนูว่า เอ๊ะหนูไปเดินสยามเหรอ พี่ก็ไปโรง ใช่ค่ะพี่โรเบิร์ต
แรมสยามประจำไม่ เห็นเจอ หนู เบิ ร์ดเบิร์ด เอาเบิร์ดครับมันคนละอย่างกันอันนี้เขาเดินสยามสแควร์สยามพารากอนครับ เอ้าขอโทษพี่ไม่รู้พี่ไปขับรถอยู่หลังโรงแรมสยามข้างทางรถไฟแนะนำน้อง เอางี้ลอง test หน้ากล้องดีกว่าลอง test หน้ากล้อง เอางี้ดีกว่าหนูเป็นลองแบบว่า อะ
บทได้หรอก หนีพ่อมารอแฟน อะอะ
รอนานแล้ว มดกัดบวมหมดเลย

ทำไมหน้าเราจะเป็นบทอื่นไม่ได้เลย

รอนานแล้ว มดกัด รอนานแล้วมด

พี่มาแล้ว รอนานหรือยัง พี่มาแล้วรอนานหรือยัง

เป็น ตัวโกง ตัวโกงเหรอ
ได้ได้ อย่าไปไหน แกจะไปไหน

เป็นอะไรมา โดนแทง โดนแทง
แทง อ๋อ รูเบลอเลย ไม่เป็นไร เอายา
มารอแฟน รอนานแล้ว

เขาด่าผมตาย พวกคุณ

คึกคืน แล้วก็ คึกคืนหน่อย

ครับผม Action. คืนคือคืน โอเค

ดีดีดี ดี หนีพ่อมา มารอ
แฟน โอ๊ย

มาก ดี

งาน
ตะโกนตะโกน มา

เอ๋

ไปนั่งมองหน้าแขก
หมอมา

ไม่ได้มา

ไม่ต้องตกใจ

โอ้โห นี่พวกคุณ

มันก็คืนเคงดีนะพี่บอล

ห้า สี่ สาม สอง

ใส่อารมณ์

มา มารอหนีพ่อ
มา เอามือลูบหัวเอามือลูบหัว
มารอแฟน แบบมีอารมณ์แบบมีอารมณ์

อีโออูอูอู ดีพระเอก
มาพระเอกมา โอ้

บกองบกอง

เออเออ
ทำไรอะ จะแย่งแฟนฉันนะ
เป็นอะไร

เป็นอะไร

โดน โดนแทง

เอาไป อย่ามองไปเถ
อ๋อ

มึงเป็นอะไรเนี่ย

ใส่อารมณ์มีอารมณ์ เอางี้ดีกว่า

แสดงว่าเล่นไม่เป็นจังหวะใช่ไหม
ไม่มีจังหวะไม่เอา เออ นี่ กูเล่นกันเล่นกันสนุกสนาน
จู่ๆมึงถามง่ายๆอย่างเงี้ย ใช่จังหวะไม่มี
น้อง น้องมาซื้ออะไร เอาง่าย อ่าเอาง่าย
อยากเป็นนักแสดงอยากเป็นดาราต้องหุ่นดี

คุณอย่าลืมมองข้ามนี่คือนมตาหมีคะ
นมผสมถั่วขาวนะครับผม

พี่ดีกว่า อันนี้ถูกกว่านี่อันนี้ถูกมากๆด้วย
อันนี้ถูกสุด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วอันไหนถูกที่สุดอะคะเนี่ย
บอกเลยว่าแล้วของสามอย่างเนี่ย
แบบไหนราคาถูกที่สุด
น่าเสียดายวันนี้เวลาหมดสักก่อน
ต้องติดตามกันต่อสัปดาห์หน้า

คือคำถามสำหรับคุณผู้ชมทางบ้าน

และลุ้นรับรางวัลได้แบบไม่ต้องรอ
ใครรู้บ้างว่าค่าเข้าสถานที่ดำน้ำดูปากการังสามแห่งนี้
แห่งไหนราคาถูกที่สุด

ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบก็เข้าเฟซบุ๊ก
แล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคา

คำถามข้อนี้แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้อง
ก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืน
ของวันที่เทปนี้ออกอากาศทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น

เงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร

ช่วยกูด้วย เจสซี่เร็วปิดจมูก ดีดี

ลกนะ